ไทยลีกเตรียมที่จะกลับมาแข่งขันกันเดือนกันยายนนี้
ซึ่งในช่วงนี้นะคะมีข่าวฮือฮาค่ะ
เมื่อสอนนักเตะดีกรีทีมชาติไทยนะคะอย่างอดีศรพรมรักแล้วก็สารัชอยู่เย็น
ที่จะกลับมาแข่งขันค่ะแต่ว่าการกลับมาแข่งขันในครั้งนี้เขาจะย้ายทีมค่ะ
เริ่มกันที่การท่าเรือ เอฟ ซี นะคะบรรลุข้อตกลงกับเมืองทองยูไนเต็ดค่ะในการคว้าตัวอดิศรพรหมรักกองหลังดีกรีทีมชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะด้วยสัญญาถาวรรอเพียงการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการจากสโมสรเท่านั้นเองค่ะ
สำหรับดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีคนนี้นะคะ ย้ายมาจาก บี อี ซี เทโรมาอยู่กับเมืองทองตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แล้วก็มีส่วนช่วยเมืองทองคว้าแชมป์ไทยลีก ไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพ แล้วก็แม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพอย่างละหนึ่งสมัย รวมถึงลีกคัพสองสมัยด้วยค่ะ
อีกหนึ่งข่าวที่ฮือฮาไม่แพ้กันค่ะนั่นก็คือสารัชอยู่เย็นนะคะเป็นกัปตันทีมของเมืองทองแล้วก็ดีกรีทีมชาติไทยตกเป็นข่าวพัวพันกับการย้ายทีมนะคะซึ่งก็มีรายงานว่าน่าจะย้ายไปร่วมทีม บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะคะก็รอการยืนยันจากทั้งสองสโมสรนอกจาก บี จี ปทุมแล้วมีอีกหนึ่งสโมสรที่ต้องการที่จะคว้าตัวเจ้าตังสารัชไปร่วมทีมนั่นก็คือแบงค็อกยูไนเต็ดแต่แหล่งข่าววง
ในบอกว่าความเป็นไปได้จะไปร่วมทัพ บี จี ปทุมมีมากกว่าค่ะ นอกจากนี้ก็มีรายงานนะคะว่าเอเย่นของอันเดสตุนเยสค่ะอดีตประการหลังที่เพิ่งจะแยกทางกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ยื่นโปรไฟล์ให้สโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดพิจารณาด้วยนะคะ
ซึ่งความเป็นไปได้ที่ บี จี อาจจะได้นักเตะคนนี้มาร่วมทัพก็มีความเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันค่ะ
เพื่อที่จะนำมาปรับใช้กับไทยลีกที่เตรียมจะกลับมาเตะในช่วงกลางเดือนกันยายนค่ะ
นอกจากนี้นะคะรองประธานบริษัทไทยลีกก็ยังเปิดเผยถึงเรื่องความช่วยเหลือนักเตะและก็สโมสรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
ที่สมาคมกีฬาฟุตบอลจะเป็นตัวกลางประสานให้กับนักเตะอาชีพ บุคลากรกีฬาอาชีพที่มีร่วมกันกว่า สามพัน คนนะคะ รวมถึงสโมสรอาชีพด้วย
ก็จะได้ลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือจากคณะกรรมการกีฬาอาชีพการกีฬาแห่งประเทศไทย